นี่คือหัวใจเด็กๆหลายคนที่สามจังหวัดสุดแดนใต้
หัวใจที่กำลังหม่นหมองร้องไห้
หัวใจเด็กในพื้นที่ห่างไกลที่ถูกลืม
มีพี่น้องเก้าคนค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูคิดถึงแม่มากค่ะ
น้องทุกคนยังมีพลังในการขับเคลื่อน
ในการที่จะทำให้อนาคตของตัวเองดีที่สุด
รู้สึกว่า คนดูแลต้องเข้มแข็งมาก
พยาบาลต้อง

ทุ่มเทแล้วก็เสียสละมากๆเลยนะคะ
ก็เข้าใจหัวอกพ่อแม่เลยค่ะว่ารู้สึกยังไง ก็
เรารู้สึกว่ามันคือความรักอะ

มันคือสิ่งที่ลำบากมากในการที่เขาจะสื่อสารออกมา
คือเราโชคดีขนาดไหนที่เราแบบ
มีทุกอย่างพร้อม กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ถ้าพวกคุณได้มาเห็นภาพเหล่านี้

การให้เพียงคนเล็กน้อย เป็นเหมือนกำลังใจ

รอความช่วยเหลืออีกมากที่สุดแดนใต้
ให้โอกาสพวกเขาได้มีรอยยิ้ม

สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์

ขอเป็นตัวแทนในการหารายได้รับบริจาค

เพื่อช่วยเหลือเด็ก สาม จังหวัดสุดแดนใต้

และขี่เจ็ตสกีกรุงเทพนราธิวาส
สู้ไปให้สุดกับกิจกรรมครั้งประวัติศาสตร์

รวมหัวใจไปให้สุดที่แดนใต้ หยาดฝนบนฟากฟ้าไกล